เนี่ยใช้เส้นพี่สาวเข้ามาอยู่ในวงซะแล้วค่ะ

เขาเคยสังกัดอยู่คณะหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ค่ะ
แต่จู่มาปีนี้กลับมาโผล่ที่สังกัดใหม่คือ

จากการชักชวนของพี่สาวก็คือซ้อแอนอรดีนี่แหละค่ะ
ตอนนี้หลายคนก็มองว่าอาร์ตเนี่ยใช้เส้นพี่สาวแน่นอนค่ะ
งานนี้นะคะน้องอาร์ตรีบเปิดใจนะคะบอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่า
จริงพี่ผมก็มองเป็นเรื่องธรรมดามากนะคะ
ยังไงคณะหมอลำใจเกินร้อยก็เปรียบเสมือนครอบครัวอยู่แล้ว
เมื่อมีโอกาสมาแล้วก็ต้องพยายามทำให้เต็มที่
ยอมรับกดดันเป็นธรรมดาค่ะ

แต่ก็ได้คำปรึกษาจากทั้งบอสบอยแล้วก็พี่สาวซอแอนด้วยค่ะ
เพื่อนำมาปรับใช้ในการเป็นหมอลำให้มันดีขึ้นค่ะ
ได้คำชักชวนจากพี่สาว

ยังไงก็เรามาอยู่ด้วยกันช่วยกัน
มาช่วยแบบเป็นแขนเป็นขามาช่วยทำนู่นทำนี่ด้วย
มันก็ธรรมดาครับเราครอบครัวเดียวกันนะเนาะเราแบบ
ถ้ามีโอกาสเราได้มาอยู่ด้วยกัน
อย่างน้อยก็ไม่ต้องคอยเป็นห่วงกันว่า
วันนี้จะทำอะไรวันนี้อยู่ไหน
เราก็ยอมรับเพราะว่าเราก็ยังไม่เก่ง
เราเพิ่งเริ่มฝึกเพิ่งเริ่มต้นขึ้นมาใหม่
แล้วก็พอได้มีโอกาสแล้วก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับ